ที่นครศรีธรรมราชชาวบ้านเขาไม่รอแล้ว
เพราะมีคนใจบุญครับควักเงินแสนไปแจกชาวบ้านคนละห้าร้อย
คุณผู้ชมได้ไปสองร้อยครอบครัวน่ะ
เป็นเจ้าของร้านทองครับ
อยู่ที่อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ควักเงินเลยเป็นแสนเลยแจกให้กับประชาชนผู้ยากไร้
นี่นะเอาไปเลยครอบครัวละห้ามร้อย
เดินทางเข้ามาจำกัดสองร้อยครอบครัว
คนที่เดือดร้อนจากเรื่องของโควิดสิบเก้านะ
ชาวบ้านเดือดร้อนกันมากก็เดินทางเข้ามาท่ามกลางบรรยากาศที่
คือคนให้ก็อิ่มใจคนได้รับก็ทราบซึ้งใจ
ทางด้านเจ้าของร้านทองชื่อว่าคุณอนุรักษ์ทองสร้อยบอกว่า
ควักเงินมาช่วยชาวบ้านเนี่ยเพราะเห็นใจ
จริงบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยห้ามร้อยมันก็ไม่ได้มากมายอะไรอะนะ
แต่สำหรับบางคนบางครอบครัวเนี่ย
มันเลี้ยงได้ทั้งครอบครัวมันสามารถต่อชีวิตเขาได้เป็นเดือนเลยก็มีเหมือนกันนะฮะ
ก็มีหลายคนเนี่ยเดินทางทยอยเข้าไปนะฮะ
บางเนี่ยเข้าไปบ้างสี่คนห้าคนบ้างก็เดินทางเข้าไปเพื่อป้องกัน
นะฮะเอาไปดูอีกหนึ่งจังหวัดที่ยาลาครับ
เพจคุณเก้าเก้าของคุณนัทโชธมรุจิจินดาวันนะฮะ
นี่เห็นไหมภาพนี้ผู้หญิงคนนี้ ชูป้าย นี่แจกฟรีเนี่ยฮะ
มีอะไรบ้างเนี่ยฮะมีเงินถุงใส่ข้าวสารอาหารแห้งนะฮะ
โอ้โหน่าชื่นชมโอ้โหคนเห็นในเพจนี้เยอะมากแล้วก็ไปกดไลค์กดแชร์
แสดงความเห็นชื่นชมกันเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับจากการสอบถามผู้หญิงคนนี้
เขาขออนุญาตไม่ประสงค์ออกนามนะนี่มีไข่ไก่ด้วยบอกว่าตอนนี้ยะลาเนี่ย
มีคนติดโควิดสิบเก้าเพิ่มขึ้นทุกวันนะแน่นอนเรื่องของอาหารการกิน
เครื่องอุปโภคบริโภคมันก็จำเป็นมันก็ไม่พอมันก็น้อยค่ะนะฮะ
แล้วตอนนี้เธอทำแบบนี้มาสามวันแล้วเอาข้าวของไปแจกให้กับประชาชนที่เขาต้องการนะครับ
เธอก็บอกว่าทำแล้วมีความสุขอะครับก็เลยอยากทำอยากช่วย
และตั้งใจจะทำแบบนี้ต่อไปเรื่อย
โดยจะขับรถไปตามจุดต่างๆของเทศบาลนครยะลาตรงไหนเหมาะเจาะก็จอดนะฮะ
แล้วก็คนเห็นก็เดินทางเข้าไปรับของจากเธอนะฮะ
อันนี้ก็ชื่นชมอีกหนึ่งคนใจบุญแล้วกันนะครับ
อีสานก็มีเหมือนกันไม่ใช่แค่มีภาคใต้นะฮะไปที่นครพนมครับนี่
แม่ค้าตลาดสดคุณผู้ชมอยู่ที่ตลาดเทศบาลตำบลศรีสงคราม
เขาบอกเขาเห็นใจเห็นใจทั้งแม่ค้าด้วยกันเห็นใจทั้งลูกค้าทั้งคนกินต่างนานา
ตัดสินใจเลยขายข้าวแกงราคาถูกช่วยชาวบ้านช่วยคนตกงานช่วยแรงงาน
เขาขายถุงหนึ่งแปดบาท ถุงละแปดบาทคือตักให้เต็มปกติเลยนะ
แม่ค้าเขาชื่อคุณดามราคันทักบอกว่ายึดอาชีพขายข้าวแกงอาหารถุงมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
ตอนนี้เข้าใจหัวอกเลยคนทำมาหากินเนี่ยมันไม่มีเงินเป็นยังไง
คนที่มีรายได้น้อยเป็นยังไงตกงานเป็นยังไงอยากช่วย
ก็เลยขายแค่แปดบาทเอาต้นทุนกลับมาปริมาณเท่าเดิมและทำสดใหม่ทุกวันนะครับ
อันนี้ก็ชื่นชมคนใจบุญทุกคนที่ออกมาช่วยคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากในตอนนี้นะครับ